ไปดูเรื่องนี้เรื่องราวหลอนเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่า
ไอ้ภาพถ่ายติดวิญญาณมันมีเยอะแยะมากมาย

ว่าไอ้ที่เรารวบรวมมาเนี่ยมันใช่ภาพที่ถ่ายติดวิญญาณจริงหรือไม่ครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวหลอนชวนขนลุก
เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพถ่ายติดวิญญาณรายละเอียดเป็นยังไงไปชมกันครับ
เริ่มกันที่เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นในกองถ่ายทำรายการหนึ่ง
ที่ได้ไปถ่ายทำในวัดร้างซึ่งขณะถ่ายทำทีมจับภาพปริศนาได้
ขนลุกสู้เลยล่ะครับงานนี้เห็นในคลิปวงแดงๆจะเห็นว่ามีสิ่งปริศนาปรากฏอยู่
ซึ่งภาพนี้ถ่ายได้ที่ซอกต้นโพเก่าแก่ณวัดบันไดนาคตำบลหนองแม่ไก่อำเภอโพทอง
จังหวัดอ่างทองซึ่งเป็นวัดร้างปัจจุบันวัดแห่งนี้
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแม่ไก่
ได้เช่าพื้นที่จากสำนักพุทธศาสนาสร้างอาคารสำนักงาน
มีสิ่งปลูกสร้างอาคารสวยงามและยังมีการอนุรักษ์โบสถ์เก่า
มีอิดก่อและมีต้นไม้ขึ้นอยู่โดยรอบ
โดยพบว่ามีพระพุทธรูปปูนปั้นตั้งอยู่บนเนินดินกลางโบสถ์สามองค์
และยังมีต้นโพเก่าแก่ขนาดใหญ่มีรากสวยงามอยู่ด้านหลัง
อีกทั้งมีเสาตะเคียนสูงประมาณสี่เมตรตั้งอยู่หนึ่งต้นบริเวณโคนต้นโพ
และมีสารตายายพร้อมกุมารทองและรูปปั้นฤษีอยู่ที่โคนต้นโพ
คุณสัมพันธ์น้ำทองพิธีกรรายการอินไทยทอล์กเล่าให้ฟังว่า
ในช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาได้นำกองถ่ายมาถ่ายทำรายการที่วัดแห่งนี้
ในขณะที่ถ่ายทำรายการเป็นต้องตกใจเมื่อเห็นใบหน้าคนแก่มีเคราโผล่ออกมาที่ซอกต้นโพ
จากนั้นจึงได้หยุดการถ่ายทำพร้อมได้ทำการจุดทูปขอขมา
และเมื่อทำการถ่ายอีกครั้งก็ไม่พบใบหน้าคนแก่
เชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งลี้ลับที่สิงสถิตอยู่ในวัดแห่งนี้
ทางด้านคุณทวายมังกรแก้ว นายกอบตหนองแม่ไก่เล่าว่า
ในอดีตที่ผ่านมามีการนำศพคนแก่และเด็กมาฝังไว้ในวัดแห่งนี้
และเมื่อประมาณสิบปีที่ผ่านมาได้มีการขุดพบพระพุทธรูปปูนปั้นจำนวนสามองค์
ถูกตัดเสียนฝังอยู่ใต้โบสถ์และได้อันเชิญขึ้นมาพร้อมทำการสร้างเสียน
และตั้งประดิษฐานไว้ให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชา
และยังมีพระพุทธรูปอีกหนึ่งองค์ที่ยังไม่สามารถอัญเชิญขึ้นมาได้
คุณผู้ชมเขาว่ากันว่าเวลาหมาเห่าตอนกลางคืน
มักจะเห็นอะไรที่ผิดปกติอย่างคลิปนี้สุดหลอน
หมาเห่าเงาเท้าปริศนาเดินบนถนนภาพจะเป็นยังไงไปชมพร้อมกันเลยครับ
หลอนมากจะเป็นเงาเล็กเดินนำน้องหมาไป
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดบนถนนแห่งหนึ่งจับภาพขณะที่หมาพากันเห่ากันโชค
เหมือนพบเจอกับอะไรซึ่งกล้องก็จับภาพได้คือ
เห็นเป็นเงาเท้าเดินนำหน้าน้องหมาไปและที่หลอนไปกว่านั้นนั่นก็คือ
เมื่อไปถึงเสาไฟไฟก็ติดอัตโนมัติซึ่งเสาไฟเป็นระบบ
หากมีคนหรืออะไรผ่านไฟจะติดอัตโนมัติ
และทางเจ้าของคลิปยังบอกอีกนะว่าก่อนหน้านั้นสามคืน
ได้มีคนเสียชีวิตหลายคนเลยคาดเดาว่า
นี่นะอาจจะเป็นวิญญาณหรือเปล่า
จากคลิปมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายบ้างก็ว่าเขาตามเก็บรอยเท้าตัว
ส่วนบางคนก็บอกว่าใช่ค่ะเห็นเป็นเงาคนเดินแต่ไม่ใช่คน
แบบนี้ของจริงยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ